ชาวบ้านที่ชัยภูมิบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกเป็นตะย่านคัก
แปลว่า น่ากลัวมากจริง น่ากลัวมาก ครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะคุณผู้ชมเขาไปนั่งดื่มกินที่หาดตะสุ่มที่เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชายภูมิ

แยกย้ายกันไปนึกว่าจะจบไม่จบค่ะสุดท้ายกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
ที่บ้านพักของคู่อรินะคะแล้วก็อารวาสทำลายข้าวของตีรถมอเตอร์ไซค์
ก่อนที่ชาวบ้านจะออกกันมานะคะแล้วช่วยห้าม
แต่วัยรุ่นเนี่ยเห็นไหมล่ะดูเหมือนว่าไม่ฟังนะ
พยายามที่จะเข้าไปทำร้ายคู่อริที่หนีแอบอยู่ในบ้านพักค่ะ
คลิปนี้มีคนนำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มคนฮักหนองบัวแดง
ระบุข้อความบอกว่าหาดตะสุ่มหาดตะสุ่มนี่เป็นสถานที่นะ
เป็นตะย่านคัก ตีกันทุกอาทิตย์ เขาเพิ่งจะฟื้นตัว น่ากลัวมาก
จากโควิดรอบสองต้องมาเจอนักเลงอีกเออก็เข้าใจนะ
พบว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยคืออย่างนี้

ซึ่งเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชายภูมิ

คือรอบแรกเนี่ยคือเขาก็หยุดกันไปแล้วนะ
จากนั้นยกที่สองมันเริ่มขึ้น
เพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่ามันยังติดอยู่ในใจ

พากันขึ้นรถกระบะตามหาคู่อริไปถึงบ้านพัก

ยังไม่มีใครแจ้งความนะคะ

ครับถ้าไม่มีคนช่วยห้ามป่านนี้เละเทะไปหมดแล้วนะครับ